สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าสภาพบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร
สภาพอากาศก็ต้องติดตามกันตลอดด้วยเหมือนกันนะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงนี้ค่ะเราจะมาเตือนสภาพอากาศตลอดทั้งสัปดาห์นะคะว่า
สัปดาห์หน้าจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศแบบไหน
แต่ต้องเตือนกันนะคะว่าช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานยังคงหนาวเย็น
ตอนกลางของประเทศมีลมด้วยมีแดดด้วยแล้วก็ยังมีหมอกบางตอนเช้า

ตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะคุณผู้ชม
พื้นที่ที่จะสังเกตเห็นถึงกลุ่มเมฆถึงบริเวณความแปรปรวนก็คือบริเวณภาคใต้นะคะ
ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันจะมีฝนเกิดขึ้นอยู่ในระยะนี้จะไม่หนักมากนะคะ
แต่ยังคงเกิดขึ้นทำให้คลื่นบริเวณดังกล่าวนั้นสูงค่ะ
เนื่องจากว่ามีลมตะวันออกพัดเข้ามานะคะเป็นลมอ่อน
แต่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดฝนแล้วก็มีคลื่นด้วยเหมือนกัน
ระมัดระวังมากหน่อยแถบตอนล่างนะคะถ้าเป็นฝั่งอ่าวไทยก็คือนับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปสงขลานะคะ
ส่วนทางฝั่งทางอันดามันนั้นก็ต้องระวังแถบกระบี่ตรังแล้วก็สตูนด้วย
คลื่นก็จะมีโอกาสสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ขณะที่ตอนบนของประเทศค่ะคุณผู้ชมได้รับอิทธิพลนะคะ
มาจากเรื่องของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมาอีกระลอกหนึ่งค่ะ
เอาความเย็นเอาความหนาวเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะ
พื้นที่สีแดงอย่างนั้นนี่คือหนาวจัดนะ
เส้นความกดอากาศหรือพื้นที่ความเย็นเนี่ยแผลลงมา
ใกล้กับประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนมาก
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในช่วงนี้จะลดต่ำลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเลยนะคะ
ก็สัมผัสได้ถึงความหนาวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันให้ดี
แต่ทั้งตลอดสัปดาห์เป็นอย่างไรเรามีการนำข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบข้อมูล
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันก่อนนะคะ
มาดูข้อมูลของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
อากาศใกล้เคียงกันอุณหภูมิจะลดต่ำลงตั้งแต่หนึ่งถึงสี่องศาเซลเซียสนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือนั้นจะอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างมาก
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดนะคะบางพื้นที่นั้นต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคกลางนะคะในระยะนี้ยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิเฉลี่ยตอนเช้านี่ก็สักสิบเก้าองศาเซลเซียส
สายมาหน่อยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียส
ส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นมีฝนด้วยบางพื้นที่นะคะ
คลื่นทะเลนั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
เราระมัดระวังเรื่องของฝนที่จะตกลงมาแถบจังหวัดตราดและจันทบุรีกันนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตลอดทั้งสัปดาห์จะมีฝนโดยเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่คลื่นในทะเลฝั่งอ่าวไทยจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นสูง
ฟ้าขนองเช่นกันกับฝั่งอันดามันในระยะนี้ก็มีฝนตกลงมาประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นจะสูงราวหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ
แต่จะเป็นคลื่นที่เบากว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ระยะนี้ยังคงมีเมฆเกิดขึ้นบางส่วน
ขณะที่มีอากาศเย็นตัดกับแดดที่อยู่ในพื้นที่ตอนกลางของประเทศทำให้เกิดหมอกบางๆในตอนเช้า
การดูแลรักษาสุขภาพทานอาหารที่เพียงพอพักผ่อนที่เพียงพอ
ก็เป็นการป้องกันตัวเองจากสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนแบบนี้นะคะ
วันนี้หมดเวลาลากันก่อนสวัสดีค่ะ